บอกเลยว่าท้องที่สองเนี่ยสวยวันสวยคืน
และล่าสุดเมื่อวานนี้คลอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
สำหรับลูกน้อยคนที่สองน้องปาลินนะคะเป็นลูกสาวคนสวยด้วยนะคะ
ซึ่งก็มีคุณพ่อป๊อปกับน้องโปรดมาให้กำลังใจอยู่ไม่ห่างเลย
นอกจากจะคอนเฟิร์มว่าบ้านนี้เขารักกันดี

ครอบครัวยังคงสุขสรรครักกันดีนะคะ

หน้ายังฉ่ำวิ้งฉ่ำว้าวอยู่เลยเนี่ย
มีการเติมได้ไงแต่งหน้าได้อะไรได้นะคะ
แล้วเมื่อเช้านี้ดิฉันเห็นในอินสตาแกรมของคุณเป้ย

ขณะที่น้องปาลินเนี่ยกำลังดูดนมอยู่
เป็นคลิปที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นมากเลยนะคะ
ซึ่งก็มีคนในวงการบันเทิงของเรานี่แหละ
เข้าไปให้กำลังใจแสดงความยินดีกันเยอะแยะมากมายเลย
แต่เดี๋ยวต้องรอน้องโตอีกสักนิดนึงนะ
จะได้รู้ว่าลูกสาวคนที่สองเนี่ย
น่าจะไปทางคุณพ่อหรือคุณแม่นะคุณเนาะ
แต่ว่าที่ฉันชอบมากก่อนที่คุณเป้ยจะคลอดเนี่ย

แล้วก็ฝึกอุ้มตุ๊กตาแล้วก็ให้นมน้องด้วย

ซ้อมความเป็นพี่ชายอย่างเต็มตัวเลย
เชื่อว่าบ้านนี้โอ้โหลูกสาวต้องโดนห่วงอย่างแน่นอน
เดี๋ยวถามโปรดนิดนึงหนูมีนมเหรอลูก